แล้วเขาบอกว่าคุณลุงคนนี้ไปดึงลิ้น
ไปดึงลิ้นจราเข้แล้วดึงแรง

แล้วนะครับ เปิดลำคอจระเข้มือห้าดูครับ ล้วงเข้าไปเลย
คน

โอ้โห โดนจนได้บอกแล้วอย่าเล่นแรงก็เอาไปเลยครับ โดนจนได้
โอ้โห

คือเอามือเอาเข้าเอาออกไปแตะลิ้นไปดึงไป

นี่ค่ะฟาร์มจราเข้พวกทารานะคะที่ลาน
จระเข้อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะ

คือคนที่เขาไปดูแล้วเขาเห็นคลิปนี้นะ

จราเข้งับและแค่สะบัดนิดเดียว

พอจราเข้งับบางทีมันพลิกตัวมันบิดตัว

นี่คุณลุงนี่เย็บไปร้อยเข็มนี่ยังโชคดีนะ

ทางด้านของเจ้าของฟาร์มจราเข้โภคธารา
ลานแสดงจราเข้อำเภอพานจังหวัดเชียงราย

หรือหมอเต่านะคะเป็นหมอจราเข้

อายุสี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ

อาการปลอดภัยแล้วออกจากโรง
พยาบาลได้ในวันสองวันนี้ล่ะค่ะ
คือเหมือนกับว่าเจ้าของฟาร์มเขาบอกว่าคาดว่าคุณลุงเต่าเนี่ยไปดึงลิ้นจราเข้
แล้วก็เหมือนกับดึงแรงมันเลยโมโหมันโกรธก็เลยงับเนี่ย
แล้วคุณลุงเต่าเอาหัวไปเกือบจะเอาหัวไปเข้าไปในป่า

เคยมีคนถูกงับแล้วโดนหัวมาแล้ว

คือเจ้าของฟาร์มก็บอกว่าปกติจราเข้ตัวนี้มันจะไม่อารมณ์เสียแบบนี้นะ
อาจจะเป็นเพราะว่าลุงเต่าเนี่ยไม่ชินกับจราเข้ตัวนี้เพราะลุงเต่าเป็นนักแสดงแทนค่ะ

ใช่ปกติจะมีนักแสดงประจำที่จะคุ้นกับเจ้าจราเข้ตัวนี้
แต่คนที่เล่นประจำเนี่ยติดธุระก็เลยเชื่อว่าพอจราเข้มันแบบผิดกลิ่น

คนก็กรี๊ดกรีดร้องกันดูจังหวะนั้นน่ะ
คือการแสดงจราเข้เลี้ยงแบบนี้ในฟาร์ม
มันจะมีช่วงเวลาที่มันมาอาบแดดหรือผึงแดด
มันจะอ้าอยู่นานแล้วนักแสดงเนี่ยหรือว่าหมอจราเข้เนี่ย
เวลาที่เขาจะแสดงโชว์เนี่ยจะใช้ศีรษะเข้าไป

คือถ้ามันไม่มีอะไรตามปฏิกิริยาธรรมชาติของมัน
มันไม่งับลงมาเพราะฉะนั้นคุณจะไม่เกิดความหวาดเสียว

การจะหวาดเสียวก็คือเมื่อคุณยื่นมือเข้าไป
คุณต้องไปต้องไปสะกิดมัน

แต่เนี่ยลุงอาจจะไม่คุ้นกับตัวนี้ไง

ไปแตะไปจิ้มไปดึงไงก็เห็นจังหวะ

ทีเดียวถ้าแขนรอดแล้ววันหลังเนี่ยพาไปแล้วแปะหัวอีกที

ก็ปลอดภัยดีนะคะก็เย็บไปเป็นร้อยเข็มนะคะ